ส่วนผู้ชายคนนี้ติดยาครับคุณผู้ชมหลอน
หลอนแล้วไปก่อกวนเพื่อนบ้านเขา
จนภาวะล่าสุดไปอารวาสผู้สูงอายุ

ก่อน มึงจะไปไหนได้
มานี่เลย

ผมอะ ฮัลโหลครับ
ติดตัวได้เลย รอบเนี้ย โอ้โห

มีเลือดตกยางออกกันเลยนะคะ

ถูกเพื่อนบ้านเมายาตีหัวแตกเลือดอาบเลยครับ
แล้วก็ตั้งคำถามถึงตำรวจด้วยว่า

สร้างความเดือดร้อนให้กับคนในพื้นที่นะครับ
หรือต้องรอให้มีคนตายก่อนนี่ชาวบ้านเขาถาม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ที่เกิดเหตุครับ
หมู่บ้านโนรีตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับ
ไปเจอคนได้รับบาดเจ็บในคลิปชื่อคุณสุรัตน์ปานสมุทรท่านอายุห้าสิบเอ็ดปีฮะ
เล่าบอกว่าวันอังคารที่ผ่านมานะ

เอากระจกรถจักรยานยนต์มาขายให้ห้าสิบบาท

เขาก็เลยตัดรำคาญบอกไม่เอาเดี๋ยวเตะซะเลย

จนมีคนมาห้ามเอาไว้ได้ฮะ
แล้วก็ ทำให้ผู้ชายคนนี้ต้องหัวแตกเย็บถึงสิบสองเข็ม
เช่นเดียวกับชาวบ้านคนอื่นกลัวฮะ
เขาอยากให้รับโทษนานจะไม่ได้มาสร้างความวุ่นวายให้กับชาวบ้าน
พ่อบอกว่าที่ลูกทำไปน่าจะเกิดจากเมากาว
ก่อนหน้านี้เสพยาเสพติดมานานเคยพาลูกไปบำบัดแล้วล่ะ
แต่พอกลับมาก็เหมือนเดิมทำร้ายแม้แต่คนในบ้าน
เคยถูกจับไม่นานตำรวจก็เอามาปล่อย
อยากจะให้แนะนำนะครับสถานบำบัดให้หน่อยนะครับ
แล้วก็เอาไปบำบัดก็ได้ครอบครัวจนใจจริงแล้วฮะ